แต่ว่าเรื่องของสัตว์ขี้แกล้งเนี่ยมันก็มีอีกนะ
ไม่ใช่แค่คุณชอบแกล้งนะสัตว์ขี้แกล้งก็มี
แต่เขาจะมีวิธีการแกล้งยังไงตามไปดูจ้ะ
เฮ้ยคือมันเอาคืนเหรอ นี่
กินคนเดียวใช่ไหม มันเอาคืนใช่ไหม

ผมว่านะเจ้าสุนัขตัวนี้คงได้เห็นแอปพลิเคชัน TikTok แล้วว่า
สายพันธุ์ของเราเนี่ยโดนมนุษย์กันแกล้งมานาน

แม่เจ้ามนุษย์แกล้งกันได้ถึงคราวของฉันบ้างใช่ไหม แกล้งหนักด้วย
มันอาจจะแอบงอนหรือเปล่าว่าเจ้าของกินคนเดียวไม่ยอมแบ่ง

นี่ไง นอกจากราดหน้าราดตัวด้วยนะคะ
โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าได้ประมาทสัตว์เลี้ยงที่บ้านของคุณ